โอ้โห คนเยอะแยะเลยนะคะสงสัยก็ต้องเตรียม ซื้อข้าวซื้อของ
เก็บเอาไว้กันแน่เลยนะคะเนี่ย อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วค่ะ
จะออกจากบ้านทั้งทีก็ต้องพกทั้งหน้ากากอนามัยเจลล้างมือ
แล้วก็ต้องล้างมือบ่อยป้องกันเรื่องของโรคด้วยหรือใครอยู่บ้านดูข่าวเนี่ย
ก็น่าจะดีกว่านะคะตรวจสอบกันหน่อยแล้วกันนะคะ
ว่าสิ่งที่จะต้องรับรู้ในวันนี้สัปดาห์นี้มีอะไรกันบ้าง
ก่อนอื่นเลยนะคะดูเรื่องของดัชนีคุณภาพอากาศที่ภาคเหนือ
เฉพาะที่จังหวัดเชียงใหม่ยังคงอยู่ในอันดับที่น่าเป็นห่วง
ติดอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะดัชนีคุณภาพอากาศเชียงใหม่
รวมไปถึงเรื่องของลักษณะอากาศที่ยังไม่ระบายฝุ่นละอองที่อยู่ในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีนะคะ
เพราะฉะนั้นการป้องกันตัวเองเป็นการดูแลพื้นฐานนะคะ
ส่วนเรื่องของสภาพอากาศแม้ว่าจะยังคงอยู่ในช่วงที่
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเรื่องพายุฤดูร้อนประเทศไทยตอนบนนะคะ
เพราะวันนี้ยี่สิบสามยังคงทำให้จังหวัดแถบแถบอีสานตอนบนนะคะ
น้องคายน้องบัวลำพูอุดรธานีสกลนครในวันนี้ยังคงจะมีฝนตกลงมานะคะ
ซึ่งก็เป็นฝนพายุฤดูร้อนลักษณะลมกระโชกแรงลูกเห็บตกได้บางพื้นที่
ฝนตกหนักตกไวมาไวเพราะฉะนั้นสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ปลอดภัยหรือว่าต้นไม้ที่ไม่แข็งแรงก็อยู่ห่างเอาไว้แล้วกันนะคะ

ฝนจะแห่ลงไปตกทางแถบภาคอีสานนะคะโดยเฉพาะแถบอีสานตอนบนค่ะ
เกษตรกรอย่าเพิ่งตากพืชผลการเกษตรณตอนนี้
เพราะว่าช่วงตั้งแต่สักสิบโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นเนี่ย

ส่วนภาคตะวันออกนะคะก็มีโอกาสเกิดฝนได้เล็กน้อยบางพื้นที่
ส่วนทางภาคใต้แล้วก็ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
มีฝนเล็กน้อยมีเมฆบางส่วนเป็นธรรมดาของภาคใต้นะคะที่จะมีอิทธิพลเกิดฝนอยู่ได้
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอาจจะได้รับอิทธิพลจากพายุฤดูร้อนเล็กน้อยบางพื้นที่
เป็นฝนตกเบาประมาณร้อยละสิบของพื้นที่หรืออาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะคะ
แต่สิ่งที่จะต้องเฝ้าระวังนะคะก็คือเรื่องของฝุ่นละอองเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่อากาศหนักอากาศเย็นนะคะหรือว่าอากาศชื้นก็จะมีโอกาสที่จะแพร่กระจายเชื้อโรคได้นะคะ
ดูแลตัวเองให้ดีค่ะคุณผู้ชมดิฉันไปตลาดก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะไม่มีข้าวมีของให้ซื้อกันนะคะสวัสดีค่ะ
รอด้วยค่ะ